โลกนี้มีความแปลกความแปลกก็คือไม่เคยจำคนธรรมดา
เพราะฉะนั้นพี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแกเลยจัดใหญ่เพราะไม่ไม่ธรรมดาฮะ

โลกไม่เคยจำคนธรรมดาพี่เขาก็เลยจัดใหญ่ให้ไม่ธรรมดา
รู้อยู่แล้วว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ต้องขี่สองล้อสองล้อ
แต่ว่ารอบนี้พี่เป็นพ่วงข้างพี่สองล้อไม่ได้ฮะ
สองล้อมันจะมีความอันตรายมากกว่าดังนั้นอย่าหาทำ
เพราะถ้าทำแบบนี้เนี่ยโอกาสที่ยมบาลจะมาเคาะประตูเรียกพี่
มีโอกาสสูงมากเลยคือถ้าพี่เป็นอะไรคนเดียว
ไม่เป็นไรหรอกถ้าพี่ไปเกี่ยวคนอื่นตายด้วย
นี่บาปกรรมด้วยนะฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้
ประเทศไทยแน่นอนที่ไหนกรุงเทพมหานคร
ตามรายงานเหมือนเป็นรอยต่อถนนราชพฤกษ์อะ ครับ

เออถนนราชพฤกษ์ก็แล้วกันนี่คืออยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หนึ่ง
นะก็เอามาบอกไว้นะครับจริงๆแล้วแบบนี้มันอันตรายมากกว่าจะเท่นะครับพี่ครับ